จันทบุรีถ้าพูดถึงจันทบุรีคุณจะต้องนึกถึงเมนูนี้แน่นอน
เมนูหมึกยิบหวานค่ะ
คุณบางคนแบบไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรกันแน่
เดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วคุณจะอ๋อเลย
คุณดูความสดของหมึกก่อน

ตัวใสกริ้งอย่างนี้เลยค่ะ
มากันที่บ้านอ่าวบู่นะคะ
อยู่ตำบลบางกระชัยอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี

เจ้าของฟาร์มเลี้ยงหมึกเจ้าดังในพื้นที่นี้นะคะ

ใช่หมึกกะตอยเนี่ยเขาจะเอาไปทำเมนูเด็ด
เขาบอกว่าหนึ่งปีมีทานหนึ่งครั้งเท่านั้น

หรือชื่อเรียกภาษากลางที่เรารู้จักกันก็คือหมึกกระตอยต้มหวาน อ๋อเลยทุกคนอ๋อเลยสาเหตุที่ อ๋อต้มหวาน
ให้เมนูนี้มีเพียงหนึ่งปีปีละครั้งปีเดียวมีครั้งเดียว
เพราะว่าต้องรอให้ถึงช่วงหมึกกะตอยออกผสมพันธุ์

ตุลาคมไปจนถึงธันวาคมของทุกปี

เอาหมึกกะตอยที่มันมีไข่เต็มท้อง

มันคือเมนูหมึกไข่ต้มหวาน

แล้วก็เตรียมเครื่องปรุงทำน้ำ

แล้วก็ใส่หมึกลงไปแบบนี้ใช้เวลาต้มอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงเพื่อให้น้ำต้มหวานมันซึมเข้าไปที่เนื้อของหมึก

ฟาร์มเขาจะทำการจำหน่ายเมนูนี้นะคะในราคาเป็นกล่องนะ
กล่องละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ
หรือใครสนใจนะติดต่อไปซื้อได้เลย
เฟซบุ๊คของเขานะคะชื่อว่าลุงยิ้มหมึกซิ่ง

เฟซบุ๊กนะหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ทิ้งไว้ให้ด้านล่างเลยนะคะ

แล้วข้างในเป็นไข่นะ

กลับไปที่บ้านไปเวฟอุ่นหน่อยนะ
ฟินมาก จริง

ลองดูในเฟซบุ๊คและโทรศัพท์ได้เลยนะคะ
กินโชว์ให้ดูงี้เลยเหรอ โอ้ย

อร่อย ครับ พี่เขาบอกอร่อยอร่อยอร่อยการันตี

เอาจัดให้เต็มที่เลยสำหรับใครที่ชอบนะคะจ้ะ